คดีที่จับตัวเรียกค่าไถ่ในหวังที่เป็นชาวจีน

แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสนลุมพินีก็จะนำตัวทั้งห้าคน
ที่เป็นผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ

ถามว่าตำรวจตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว

กับการนำตัว ห้า ผู้ต้องหาคดีเรียกค่าไถ่ชาวจีน

ก็จะมีนายนัทพงศ์คล้องคำนายสุภพลฮาวมัน
คนนี้ก็คือในบอสที่เป็นกิ๊กของน้ำเพชรเนี่ยนะคะ
แล้วก็นายธนายุทธ ยุทธยุทธพลนาค นางสาวสริตาดอนม่วง
แล้วก็นางสาวเพชรดาแสงกุลค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาแผงเหล็กมานะมากันมากันเป็นทาง
เพื่อที่จะให้ผู้ต้องหาเดินขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง

เราไปถามทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าค่ะ
พลตำรวจตรีธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนอง
ท่านบอกแบบนี้ว่าตำรวจได้สอบสวนน้ำเพชร
แล้วสอบไปแล้วน้ำเพชรก็ยังปฏิเสธ
แต่อีกสี่คนให้การที่เป็นประโยชน์
แม้ว่าน้ำเพชรจะปฏิเสธเนี่ยนะแต่การสืบสวน

ว่าน้ำเพชรเนี่ยเชื่อมโยงกับการกระทำความผิดหลายส่วน
ไม่ว่าจะเป็นแชทที่มีการคุยกันมีการวางแผน

ตำรวจบอกนะว่ามันเพียงพอที่จะให้สารออกหมายจับน้ำเพชรได้
แล้วเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ตอนนี้มีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วค่ะ
โดยเฉพาะเส้นทางทางการเงินที่เชื่อมโยงถึงในกบกับนางเสาตา
ที่บอกว่าอะไรนะนางสาวตาเนี่ยรับ โอนเงินใช่ไหม ครับ

กรณีในกบเนี่ยที่อ้างกับนักข่าวบอกว่า
ทำไปเนี่ยทำไปเพื่อประเทศชาตินะ
เออผมเนี่ยช่วยปราบพวกจีนสีเทานะ
ใช่เพราะว่าหวังเองเป็นทุนจีนสีเทาใช่ไหม

คือในกบเขารับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง

แต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างเป็นเหตุผลของเขา
เขาจะกล่าวอ้างเขาจะให้เหตุผลอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าบอกว่า
ที่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว

กลัวว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วอย่างหนึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
นี่ที่เอาผ้าปิดหน้าอยู่นี่คือในกบนะคะ